เจอแข้งซ้ายหน้าเสริมด้วยแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเลยครับ
ยอดมณีจังหวะวงในพยายามจะซอยด้วยเข่า
ตั้งไว้ก่อนครับเจอรวบไว้ครับ
นางนรงโดนจิ้มลำตัวเจอซ้ายคืนครับ
อืม วันลงเบียดมาวางแข้งขวา
ยอดมณีก็ไม่หนีเลยครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ล็อกในตีเข้าในจับในได้แล้วครับตีด้วยขวา
ต้องบอกว่ามาเป็นลูกสูตรเลยครับจิ้มลำตัวตบซ้ายแบบนี้
โอ้โหจับทางได้หรือยังครับทางด้านวรรณรงค์

จังหวะวงในแล้วปักด้วยศอกขวากดลงมาตีด้วยเข่าขวา
โอ้ขยี้แล้วครับเริ่มจะมีอาการครับ
มาครับพยายามจะบวกหมัดเจอศอก
มาลงค้ำไว้โดนศอกซ้ายของยอดมณีครับ

ไล่แขนแทงซ้าย
โอ้แกรู้ทันเลยครับวันนรงค์

แล้วล็อกในเสียบด้วยซ้าย
แล้วก็ตัดทิ้งอีกครั้งครับโอ้

โอ้ยมีอาการครับทางด้านยอดมณี

โอ้โหท่านผู้ชมโดนเล่นงานอย่างหนักเลยครับยกนี้
โอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้านะครับ
โอ้เป็นชัยชนะของทางด้านวันนรงค์ครับ
แกมาขนาดใหญ่จริงครับพอยิ่งเห็นนักชกรุ่นน้องมีอาการเนี่ย

ดูนะครับจังหวะกดมาแทงขวา

โอ้โหและนี่ครับเด้งตีซ้าย
ขยับแล้วจับตีขวาอีกทีครับ

แล้วตัดทิ้งลงไปครับโอ้โหลุกไม่ขึ้นเลยครับ

วันนรงค์ วอวัฒนะ